สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการไทยรัฐเจาะประเด็นประจำค่ำคืนของวันที่ สาม พฤษภาคม
ค่ำคืนนี้ผมทัศนัยโค้ทองรับหน้าที่แทนคุณภาคภูมิหนึ่งวันนะครับ
คุณผู้ชมครับหนึ่งประเด็นที่สังคมกำลังติดตามอยู่กับเรื่องของอุบัติเหตุที่มีเด็กสี่คนนะครับ
เป็นลูกครึ่งไทยสวิสนั้นพัดตกจากอาคารสูงสี่ชั้นจนทำให้น้องคนเล็กเสียชีวิตนะครับ
วันนี้ผู้เป็นพ่อและแม่ต้องมีการไปพูดคุยไก่เกลี่ยกันครับที่สถานีตำรวจ
เพื่อใช้สิทธิ์ของความเป็นพ่อเป็นแม่นั้นไปดูแลงานศพของลูกตัวเอง
เจาะประเด็นพร้อมกันกับรายงานชิ้นนี้ครับ

น้องเอาผ้ามาซักอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะคุยว่า เออเอาผ้ามาซักใช่ค่ะให้มาม่าพักผ่อนอะไรของเขานี่แหละเขาก็จะคุยทั่วไปที่เราเคยเจอกันเพราะหนูอยู่ตรงนั้นเขาเวลาลงมาเจอกันมาซื้อขนมซื้ออะไรก็ทักปกติเหมือนเด็กทั่วไปนั่นแหละ
แม้ตลอดระยะเวลา สี่ ปีที่นายมาเชลเลอองโบเรลไม่ได้เลี้ยงดูลูกๆเหมือนเคย แต่เมื่อรู้ว่าลูกทั้ง สี่ คน บาดเจ็บ สาม คนเสียชีวิต หนึ่ง คน จากการตกตึก สี่ ชั้น ทำให้เขานั่งไม่ติด ลุกขึ้นมาขอทำหน้าที่พ่อด้วยการเข้ารับศพลูกไปบำเพ็ญกุศลทางศาสนา และขอเห็นหน้าดูแลลูกที่กำลังบาดเจ็บ
ไม่เพียงเท่านั้น เขายังหวังว่าจากเหตุการณ์ครั้งนี้จะได้สิทธิ์ในการเลี้ยงดูลูกอย่างที่ต้องการ
Balcony. I cannot sleep. I will take care of the kids now. Fighting for three years to have my kids back. Now the situation is more opportunity to have them back and take care. Thank you. คำร้องขอของนายไมเชลถูกนางสาวรัติการประกายแก้วอดีตภรรยา คัดค้านอย่างสิ้นเชิง จนตำรวจต้องเข้ามาเป็นคนกลางในการไกล่เกลี่ย
ไม่ได้เจอเขามาสองวัน น้องมีอาการดีขึ้น วันนี้ได้รับการผ่าตัดแล้ว หนูกำลังโล่งใจมาก อยากจะให้น้อง หนูขอร้องจะให้ไหว้ให้ให้กราบก็ได้ ให้น้องอาการดีขึ้นก่อน
แล้วให้หนูถามน้องว่าจะให้เขาเข้าพบได้ไหมถ้าให้หนูถามน้องถ้าน้องโอเค หนูโอเคแต่ถ้าน้องบอกไม่ คือไม่ เราตามลูก
แบบถามลูกให้ลูกอาการดีก่อนได้ไหม ไปถามแพทย์ก็ได้ไปแพทย์ก็คงไม่ตกลงด้วย ไม่ยอมคือต้องตามแพทย์อะอันนั้นเอาคำสั่งแพทย์แล้วกันจบ
การเจรจาผ่านไปกว่าชั่วโมง อดีตภรรยายินยอมให้เขามาร่วมงานศพลูก โดยห้ามเข้าใกล้โลงศพ แม้สุดท้าย มาเชลจะไม่ได้อยู่ใกล้ลูกตามที่หวัง
แต่ก็เป็นอีกหนึ่งโอกาสที่ผู้เป็นพ่อจะได้ทำเพื่อลูก